ไม่ใช่สารอาญาสารดีกา
แต่ที่จะพาไปเนี่ยเป็นสารเพียงตาจ้ะ

ช่วงนี้เนี่ยชาวบ้านในตำบลทุ่งปี

เพราะอะไรล่ะจ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว

ก็ใกล้ถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วนั่นเอง
งานนี้ชาวบ้านเขาก็พากันเลยพาไปเลยค่ะ
ไปขอโชคขอลาบกันที่ศาลเพียงตาเจ้าน้อยกุมารทอง
ตั้งอยู่ตรงทางเข้าปากถ้ำวัดถ้ำน้ำฮูค่ะ
หลังจากเขาได้ยินเสียงร่ำลือว่ามีคนได้โชคติดต่อกันไปหลายงวด
ไปดูสิคะน้ำแดงต้องมา
น้ำแดงนมกล่องชุดเด็กของเล่นต่าง
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาเห็นว่าสารเนี่ยเริ่มจะมีการผูกพังไป
ก็เลยคิดว่าจะทำสารหลังใหม่ขึ้นมาให้ แต่ว่ายังหาปัจจัยไม่ได้ครับ
ต่อมาก็มีชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยค่ะฝันค่ะอืม
ฝันเห็นเจ้าน้อยกุมารทอง มาเข้าฝันเขาเลยนะบอกว่า
ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ เ ดี๋ยวมีคนมาทำให้ อุ๊ยโอ้
แบบนี้เลยวันรุ่งขึ้นเท่านั้นแหละคุณผู้ชมโอ๊ยตกใจเลย
ยังไงเพราะว่ามีคนมาทำบุญที่วัดแล้วคนที่มาทำบุญบอกว่า
จะทำสารใหม่ให้เจ้าน้อยกุมารทองเอง อุ้ยเหมือนในฝันเลยอะ
เนื่องจากว่าเขามาบนบานสารกล่าวเอาไว้แล้วเขาได้โชคได้ลาบกลับไป
ก็เลยว่าจะจ้างช่างเนี่ยมาทำสารให้ใหม่ตรงนี้โอ้โหขนลุกเลยค่ะ
ขนลุกเลยเห็นแล้วขนลุกเลย เนี่ยเห็นแล้วขนลุกเลยแต่เห็นไม่ทัน
จากเรื่องนี้นะคะก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมากนะคะ
ชาวบ้านในหมู่บ้าน ก็เลยเล่าขานกันว่าวิญญาณเจ้าน้อยกุมารทองเนี่ย
ได้เฝ้าสิงสถิตอยู่บนศาลเพียงตาปากถ้ำน้ำฮูมานานแสนนานแล้ว
แล้วก็อยากจะให้โชคกับผู้ที่มาขอพรช่วยกันสร้างวัดถ้ำน้ำฮู
เพราะไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงวิหารนั่นเองแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
จริงเรื่องแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครเป็นเรื่องดวงใครดวงเขา
ฟังหูไว้หูดูแต่เป็นข่าวไปแล้วกันของแบบนี้แต่สิ่งสำ